แล้วก็ถอด คุณผู้ชมฮะ

ที่มันส่งไปตามมือถือ

บอกแล้วเอาตลับเมตรมาด้วยอันเดียวปั๊บเนียนกิ๊บ กล้องวงจรปิดในบ้านพัก
หมู่สิบสองตะบนห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
จับภาพผู้ชายต้องสงสัยสองคนมายืนอยู่หน้าประตูรั้วเหล็ก
แล้วเอาตลับเมตรทำทีมาวัดเชียววัดเชียวนะใช้อุปกรณ์เครื่องมือ
งัดประตูดังกล่าวแล้วก็ยกไปทั้งบานเลย
กล้องวงจรปิดนะครับจับภาพคนร้ายที่ขี่ซาเล้งพ่วงข้าง
แบกประตูเหล็กของกลางขี่ออกไปแต่ตู้นั่นน่ะไปแล้วนะ
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
คนดูแลบ้านเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของน้องสาว
มีสามีเป็นชาวต่างชาติวันเกิดเหตุเห็นภาพคนร้าย
จากกล้องวงจรปิดนะครับที่ส่งผ่านไปถึงมือถือของเธอ
จึงรีบกลับมาไม่ทันซะแล้วครับไม่ทัน
มาดูที่ต้องซ่อมอะไรมาดูที่จะติดตั้งใหม่ทำยังไง
ขณะนี้น้องสาวท้อใจนะครับถอดใจ
อยากจะขายบ้านแล้วเพราะก่อนหน้านี้ถูกยกเขามาแล้ว
ในระยะเวลาห่างกันไม่ถึงเดือนครับคุณผู้ชมครับ
ดูกล้องผ่านผ่านกล้องเนี่ยตัวเนี้ย

ก็โทรไปหาน้องน้องก็บอกว่า
เองขายได้เท่าไหร่วะดอมว่าขายได้เท่าไหร่อะเนี่ยประตูเหล็กสวยๆเนี่ย

น้ำแข็งโอ๊ยถ้าเกิดขายอย่างนี้น้ำแข็งว่าน่าสักหลักร้อยเหรอ

ไม่รู้อะ สามร้อยแปดสิบ จริงเหรอ

ก็โดนดำเนินคดีฐานลักทรัพย์ไป

มอเตอร์ไซค์ระวังหายเราให้ล็อกมอเตอร์ไซค์ ครับ
ถ้าไอ้มิเตอร์น้ำเราเราให้ทำที่ล็อก

เอาประตูรั้วเหล็กล็อกโซ่เพื่อป้องกันขโมย
แล้วก็เอาโซ่มาคล้องประตูเหล็กกับเสา
ขโมยอีกทีแล้วก็ทำที่ครอบอีกชั้นหนึ่งไหม

อะไรที่ไม่เคยหายมันหายนะเก็บให้ดี